คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดสุรินมีหญิงวัยห้าสิบเจ็ดปีขับรถกระบะเสียหลักแหกโค้ง
พุ่งชนประสานงากับรถกระบะของสองสามีภรรยาที่ขับสวนมาอย่างจัง
ทำให้เสียชีวิตทั้งคู่นะครับส่วนคู่กรณีบาดเจ็บสาหัสติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพศรีขอรภูมิและกู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
หลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะสองคันชนประสานงากันบริเวณโค้งตลาดเขียว
ตำบลระแงงอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ที่เกิดเหตุพบรถกระบะอิซูซุ
อยู่ในสภาพพังยับเยินอยู่กลางถนน ภายในรถพบนางกฤติยาบุตรพรหมอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
คนขับเสียชีวิตติดภายใน ห่างออกไปเล็กน้อยพบรถกระบะคู่กรณี
อยู่ในสภาพพังยับเยินเช่นกัน ภายในรถพบสองสามีภรรยาได้รับบาดเจ็บสาหัสติดภายใน
จึงใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล จากการสอบสวนทราบว่าผู้บาดเจ็บทั้งสองคน
กลับจากซื้อถ่านที่ตลาดอำเภอกาบเชิงเพื่อนำไปขายที่ตลาดอำเภอศรีขอรภูมิ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง นางกฤติยาผู้ตายขับรถกระบะเสียหลักแหกโค้งพุ่งชนประสานงาเต็มแรง
จึงเกิดเหตุเศร้าสลดขึ้น
ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เกิดอุบัติเหตุรถเสียหลักชนต้นไม้ริมถนนเพชรเกษมในพื้นที่บ้านคอกม้าตำบลห้วยยาง
อำเภอทับสแก จุดเกิดเหตุอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สามร้อยสามสิบสาม ขาล่องใต้ พบรถอเนกประสงค์ชนกับต้นไม้ขนาดใหญ่ริมทาง สภาพพังยับเยิน ฝั่งซ้ายฉีกขาดทั้งแถบ
ภายในรถพบพระสงฆ์มรณภาพหนึ่งรูปกระเด็นออกมานอกรถอีกสองรูปและมีพระสงฆ์สองรูปและฆราวาสอีกสามคนได้รับบาดเจ็บ
ก่อนเกิดเหตุพระสงฆ์และคฤหัสถ์ทั้งหมด เดินทางมาจากวัดสวนอธิษฐานบารมีจังหวัดพิษณุโลก เพื่อจะเดินทางไปจังหวัดนครศรีธรรมราช แต่หลังจากแวะเติมน้ำมันที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เพียงสิบนาทีรถก็เสียหลักชนกับต้นไม้ริมทางอย่างจังคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากคนขับมีอาการหลับใน

เกิดอุบัติเหตุรถกระบะสี่ประตูเสียหลักตกลงหนองน้ำข้างทาง
ในพื้นที่บ้านพลสาตำบลพลสาอำเภอท่าบ่อ
ทำให้ร้อยตำรวจเอกสุรสิทธิ์สุวรรณีอายุ ห้าสิบเก้า ปี
รองสารวัตรปราบรามสพท่าบ่อคนขับเสียชีวิตอยู่ภายในรถ
ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านพบส่วนท้ายของรถโผล่ขึ้นมาจากหนองน้ำ
จึงแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบซึ่งภายในรถพบว่า
ร้อยตำรวจเอกสุรสิทธิ์ถอดหัวเบาะที่นั่งออก
และพบร่องรอยความพยายามในการทุบกระจกรถจากด้านใน
แต่ไม่สำเร็จทำให้จมน้ำที่มีความลึกเกือบสี่เมตรเสียชีวิต
โดยก่อนเกิดเหตุร้อยตำรวจเอกสุรสิทธิ์ได้รับมอบหมายให้ดูแลความเรียบร้อย
ในงานวัดบ้านจำบาทองอำเภอท่าบ่อแต่หลังจากงานเลิกช่วงเที่ยงคืน
ได้ขับรถกลับบ้านที่อยู่ท้ายหมู่บ้านโพนสา ซึ่งทางเข้าเป็นถนนลูกรัง
และไม่มีไฟฟ้าส่องสว่าง คาดว่ารถเสียหลักหลุดโค้งทำให้ตกลงไปในหนองน้ำ
ซึ่งญาติไม่ติดใจสาเหตุการตายเจ้าหน้าที่จึงให้นำศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป
ปิดท้ายที่จังหวัดเชียงใหม่เกิดเหตุไฟไหม้รถบัสโดยสารริมถนนเชียงใหม่เชียงราย
ในพื้นที่บ้านห้วยผาตื้นหมู่ห้าตะบนป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ด
โชคดีที่คนขับและผู้โดยสารต่างวิ่งหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลตะบนป่าเมี่ยงพยายามฉีดน้ำดับไฟ
แต่ก็ไม่สามารถดับไฟได้ทำให้ไฟไหม้รถเสียหายทั้งคัน
ตำรวจสอบสวนนายรัฐจันกมลอายุห้าสิบห้าปี
คนขับรถบัตรโดยสารคันเกิดเหตุทราบว่า
รับผู้โดยสารจำนวน สามสิบเก้า คน มาจากจังหวัดเชียงใหม่มุ่งหน้าจังหวัดเชียงราย
จอดรถแล้วใช้น้ำยาเคมีฉีดดับไฟ
ก่อนที่จะเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็ว
ทางนี้พนักงานสอบสวนสพดอยสะเก็ด
สอบสวนคนขับและผู้โดยสารที่เห็นเหตุการณ์

นำผู้โดยสารไปส่งยังปลายทางต่อไป